พาไปดูที่ปัตตานีค่ะที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือคราวนี้มาแบบมิดใช่ค่ะมิด
ฉาชีพ ดูซิจังหวะที่เขาฉกมือถือไปสองเครื่องค่ะ ครับ

เพราะเห็นตั้งแต่นี่นี่เจ้าของร้าน นี่เจ้าของร้านเอ้า ครับ

นั่นคือขโมยคนในร้านก็ต้องออกมา

ใช่ค่ะตกอกตกใจแหละนี่ร้านโทรศัพท์ในที่ถนนรือดีนะคะ
อยู่ในตัวเมืองปัตตานีค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นเย็น
แล้วนี้อัชมาเจ้าของร้านเนี่ยนะบอกว่าโหคนร้ายเขาเข้ามาขอดูมือถือ
ตอนแรกเขาบอกมีงบหมื่นนึงแต่ว่าคุณบุ๊คคุณขวัญคุณผู้ชมเห็นกระเป๋าเป้นั่น

คือเหมือนกับพร้อมที่จะก่อเหตุแล้วนี่เขาเอกใจตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
พอหยิบมือถือให้ดูสองเครื่องอ้าวใส่กระเป๋าแล้วเขาก็วิ่งเลยค่ะ
แต่จังหวะนี้ผู้ชายที่มาเอามอเตอร์ไซค์มาดักอันนั้นเป็นพลเมืองดีนะ
นี่อัสมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้พี่พลเมืองดีเสื้อฟ้านั่นน่ะ
ป่านนี้นี่ขโมยมันคงไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้
พนักงานอีกคนที่แกเป็นคนขายให้อะแกดูพฤติกรรมมันรู้สึกแปลกแล้ว
ค่ะ เพราะว่าแกสะพายเป้มาด้านหน้า ซึ่งมันไม่ใช่พฤติกรรมปกติของลูกค้าที่จะสะพายเป้ด้านหน้า
แล้วก็เปิดซิปรออะไรประมาณเนี้ย แล้วก็หลังจากนั้นอะแกดูโทรศัพท์สักพักมัน
มันแกเลิกลักอะพอเลิกลักหลังจากนั้นก็คือ เหมือนแกเอาของที่แกเตรียมในถุงอะ
ตั้งแล้วก็แกบอกว่างั้นแลกกันนะ แล้วก็แกก็เอาโทรศัพท์อีกสองเครื่องของร้านยัดใส่กระเป๋า
ปิดแล้วก็รีบวิ่งไปขึ้นรถสตาร์ทหนีเลยค่ะ
เดียวที่แลกได้ก็คือเอาตังค์มาแลกไม่ใช่เอาของในถุงมาแลกกับมือถือนะคะ
พอนีอัสมาบอกแบบนี้ว่าเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกตกใจมากๆเลยนะ
แต่ก็อย่างน้อยยังโชคดีที่มีพลเมืองดีสองคนมาช่วย
ก็เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็คุมตัวคนร้ายนะคะแล้วก็ส่งไปดำเนินคดีที่โรงพักเมืองปัตตานีนะคะ ครับ
สุดท้ายเมื่อกี้โจรรายนั้นจับได้ ใช่